คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวแต้วนัทพรกันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้หลายคนนิยมแต่งชุดไทยกันนะ
แต่ใครไหนเลยจะแต่งได้สวยเท่าแต้วนัทพร
นี่นางมาในบทบาทของการเป็นนางสงกรานนะคะในงานเปิดตัวเทศกาลสงกรานนะสำหรับแต้วนัทพร
ซึ่งมาในครั้งนี้เนี่ยเธอก็มาเปิดเผยถึงประเด็นที่เชนธนา
เขาออกมาโพสต์เตือนบรรดาคนดังที่ทำธุรกิจตอนนี้
ว่าให้ระวังเรื่องธุรกิจลูกโซ่ที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งสาวแต้วเองอย่างที่รู้กันดีว่าตอนนี้เธอก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ
ก็ยอมรับว่าจะระวังเรื่องนี้ให้มากขึ้น
และเชื่อว่าธุรกิจที่ทำถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ
ทุกอย่างก็ทำแบบถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าเท่าที่เราคุยกับทีมงานของเรา
ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายถ้ามีอะไรก็อัปเดตกันอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่านะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรในแง่ลบที่ไม่ดี
กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมคะว่ามันจะกลายเป็นลูกโซ่ คือ
จริงแล้วมันก็มีธุรกิจแบบนี้เป็นอีกรูปแบบนึง
ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งเท่าที่แต้วรู้แล้วมีความรู้อยู่
ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแบบอะไรที่แบบ ผิดกฎหมาย
เรื่องของธุรกิจกับดารานี่ถือว่าเป็นของคู่กันนะคะ
แต่ว่าการใช้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นมากกว่าคนปกติ
อีกด้วยซ้ำไปนะไม่งั้นโดนเมาแย่ สวยมากตกตะลึง ที่บอกแต้วใส่ชุดไทยแล้วสวยนะ เป็นนางสงกรานต์ใช่ไหม